เคสนี้ก็งงเหมือนกันค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งบอกก็ขับรถของเธออยู่ดีๆ
ยังไงยังไงรถเธอกลายไปเป็นของกลางจากอุบัติเหตุรถชนกัน
อะไม่เป็นไรรถชนกันถูกเก็บเป็นของกลางมันก็ยังพอเข้าใจได้
อีตอนจะไปเอาคืนอ้าวคุณตำรวจคะรถดิฉันหายไปไหนคะ
ตำรวจบอกเออผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเอาไปเอ้า แล้วใครรับผิดชอบ
บอกแล้วใครจะรับผิดชอบในเมื่อรถมันอยู่ที่สถานีตำรวจ
สื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ก็ได้รับการร้องมาจากคุณณัฐพรนะคะ
เธอเป็นเจ้าของรถกระบะเชฟโรเลตหมายเลขทะเบียนบผหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสระแก้ว
รถเธอประสบอุบัติเหตุไปชนกับกระบะนิสสัน ของนายสังวานนะคะในวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทีนี้รถชนกันมันก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีใช่ไหม
ก็ตกลงเจรจากันแล้วก็จอดรถของกลางเอาไว้ที่สภ.เมืองสระแก้ว
เจรจากลายเกลี่ยอะไรกันไปชดใช้ค่าเสียหายกันตามขั้นตอน
ถึงวันที่เธอจะเดินทางไปรับรถของเธอค่ะ ตอนนั้นรถเธอเนี่ยอยู่ในสภาพเนี้ยก็พังแหละ
เพราะว่ารถชนกันอะเนาะ ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวเอากลับไปซ่อมก็แล้วกัน
พอไปถึงเสร็จปุ๊บเดินวนไปวนมามองหาเอ๊ะรถเราก็ไม่น่าจะหายากนะ
สีสันก็ออกจะเห็นชัดโดดเด่นไม่เจอเลยจริงจริงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตำรวจเขาเอาไปจอดที่อื่นก็เลยเดินไปถามตำรวจเจ้าของคดีค่ะ
บอกว่าเออรถดิฉันไปไหนแล้วนะคะมารับรถของกลางค่ะ
ตำรวจบอกอืมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใครเป็นคนเอารถไป
มีร้อยเวรนายหนึ่งแจ้งว่ามีรถยกมายกออกไปเมื่อสองเดือนก่อน
เอ้างั้นแจ้งความก็แล้วกันรถหายกลางที่เก็บของกลางที่สถานีตำรวจค่ะ
ได้คุยกับผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะ เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของรถกระบะเชฟโรเลตทะเบียนบสสองหนึ่งหกสามพระนครศรีอยุธยา
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขับรถเสียหลักไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางจนรถเนี่ยขับต่อไม่ได้
เธอก็ตกลงเจรจากับคู่กรณีตำรวจก็ให้เธอจ้างรถยกของมนตรีรถยกลากรถเธอไปที่สภ.เมืองสระแก้ว
หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้เข้าไปดูรถอีก จนกระทั่งเมื่อวานซืน สิบเก้า ตุลาคมอะตั้งใจว่าจะไปเอารถออกมาซ่อม
เอ้า รถไปไหนอีกแล้วอะ รถหายอีกแล้วค่ะ อืม
ถามตำรวจตำรวจบอกว่าอ๋อย้ายไปจอดอีกที่นึง
เธอก็ตามไปที่อีกที่หนึ่งที่ตำรวจบอก
ไม่เจอนะคะ เธอบอกเอาตกลงยังไงคะรถดิฉันไปไหนแล้ว
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมารับผิดชอบหน่อยได้ไหม
จะบอกว่าไฟแนนซ์ยึดคงไม่ใช่เพราะโทรไปแล้วไฟแนนซ์ก็ไม่ได้ยึดค่ะ
นะคะที่ว่ารับเรื่องคนใหม่อะค่ะเขาก็เลยเรียกหนูไปสอบถามนะคะ ว่า รถแบบไฟแนนซ์ยึดไปหรือเปล่า อ่าติดไฟแนนซ์หรือเปล่าไฟแนนซ์ได้ติดต่อมาไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็เลยว่าหนูโทรสอบถามทางไฟแนนซ์แล้ว ว่าเขาได้มายึดรถหนูไหมอ่า ได้มาเอาไปที่จากสนสระแก้วไหม
เขาบอกไม่ได้มาเอายังไม่มีการยึดรถใดทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าอยู่ใน กำลังติดตามกำลังติดตามรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้มายึด ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือตำรวจเขาจะว่ากำลังสืบสวน
กำลังดำเนินการสืบสวนให้อยู่ไล่ดูกล้องวงจรปิดให้อยู่ค่ะ
เท่ากับหายไปสองคันที่สภ.สระแก้วนะคะ นี่ผู้กำกับสั่งการมาเลยบอกว่า
ไล่เลยนะทั้งพยานแวดล้อมทั้งกล้องวงจรปิด
รถจอดอยู่ที่ที่เก็บของกลางที่มีตำรวจเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ
ไม่มีใครรู้ได้ยังไงว่ารถหายไปไหนค่ะ